ช่วงนี้ไปที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุมราชธานีครับ
ที่บ้านหลังหนึ่งมีเหตุการณ์ที่สามีเนี่ย
กำลังจะบอกเลิกภรรยาขอเลิกกัน
ลูกชายอายุยี่สิบห้าปีเขาต้องการปืนที่พ่อมีเนี่ย
เก้ามมเอาไว้ที่ตัวเขาคือเขาจะขอปืนเก็บเอาไว้
ฝ่ายพ่อไม่ให้โตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา
ฝ่ายพ่อก็จะเลิกกับแม่ตัวเองก็อยากได้ปืน
สุดท้ายคุณพ่อเนี่ยเขาอ้างว่าลูกชายเนี่ยด่าเขาหยาบคายมาก
ด่าถึงบุพการีเขาเขาก็บันดาลโทษะ
เอาปืนกระบอกนั้นยิงลูกชายสองนัดจนเสียชีวิต
สุดท้ายลูกตายตัวเองก็ติดคุกนะคุณผู้ชมครับนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์
ที่เห็นต้องเบอร์ภาพเนี่ยลูกชายครับเลือดอาบตัวเลยฮะ
ตอนแรกอาการสาหัสนะครับแล้วเขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ชื่อว่านายชนพิมารอายุยี่สิบห้าปี
เขาใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้สวมเสื้อนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านครับ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าที่บริเวณหัวไหล่
แล้วก็ที่บริเวณหน้าท้องอาการสาหัสเลยกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาพุนพิน
ก็ประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะว่าเสียเลือดมาก
ฝ่ายคนที่ก่อเหตุคือพ่อแท้ของเขาเอง
คือนายนัทธวุฒิอายุหกสิบสองปีเป็นข้าราชการบำนานครับ
ยืนรอให้การกับตำรวจไม่ได้หนีนะฮะ
เขาก็เป็นคนโทรแจ้งกู้ภัย
แล้วก็ยอมรับเขาเป็นคนยิงลูกด้วยมือของเขาเอง

เขาเนี่ยกำลังคุยกับภรรยาเพื่อขอเลิกกัน

พอลูกได้ยินเหตุการณ์นี้ลูกก็เลยออกมา
ถ้าจะเลิกใช่ไหมผมขอปืนของพ่อเป็นสมบัติของผมได้ไหม

แล้วฝ่ายพ่อเขาบอกว่าลูกเขาเนี่ยด่าเขาหยาบคายมาก

เอาปืนยิงใส่ลูกสองนัดเลยคุณผู้ชม

บ้านนี้เขาอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
ก็ไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะเป็นเหตุการณ์ที่พ่อฆ่าลูกชายแท้ๆตัวเองแบบนี้นะครับ

ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจนำตัวคุณพ่อคนนี้ไปสอบประคำที่โรงพักนะฮะ
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำ
สอบปากคำอยู่นานครับสุดท้ายก็ยอมรับทั้งหมดนะฮะ
ก่อนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาพร้อมนำตัวเข้าห้องขังทันที
แล้วก็จะขยายผลพยานแวดล้อมนะแล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไป